มาข่าวแรกก็เดือดเลยนะคะสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ในรายการอาหาร
รายการหนึ่งนั่นเองที่ใช้วัตถุดิบเป็นปลากระเบนเอามาทำอาหาร
คือหลายคนบอกเลยว่าไม่เห็นด้วยนะคะ
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงวิภาควิจารณ์เยอะเหมือนกัน
รวมไปถึงหนุ่มปั้นจันปรมะอาจจะมีน้ำโหมากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะคะ
งานก็เลยเข้ารัวมาเลยสำหรับปั้นจันทร์
หลังจากที่เขาได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดความเห็น

จริงเนี่ยนักแสดงหนุ่มบอกว่าอยากจะแสดงเจตนารมณ์ที่จะอนุรักษ์ปลากระเบนก็เท่านั้นเองค่ะ
แต่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตไม่ปลื้ม

แต่ไม่ควรใช้ถ้อยคำรุนแรงขนาดนี้นะคะซึ่ง ปั้นจันเองก็ออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่างและบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นบทเรียนค่ะ อ่า ผมต้องขอโทษด้วยนะฮะสำหรับ แฮชแท็กนะครับผมที่อาจจะไปทำให้กระทบ ความรู้สึกของแฟนๆรวมถึงผู้เข้าแข่งขัน
หรือคณะกรรมการผู้มีคุณวุฒิทั้งหลาย
ผมอาจจะคิดน้อยไปหน่อยนะฮะแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม
ผมทราบดีเรื่องของมารยาทแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะช่องไหน
ที่จะมานั่งแบบว่าดิสเครดิตกันในสิ่งที่ผมทำไปให้อภัยผมด้วย
แล้วก็รายการนั้นที่เอาออกมานะครับเป็นรายการที่ เป็นเทปส่งมาจากญี่ปุ่น
สำหรับตัวผมเองผมแค่เป็นคนเหมือนบอกเล่าผมไม่ได้เป็นคนไปชิม
ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนในเอเชียนะครับเคยทานหูฉลามกันหมดนะฮะ
ก็แต่ณวันนั้นเราเคยทานแต่ณวันนี้เราหยุดทานมันเหมือนคนวันนี้เราเราเรายังกินเนื้ออยู่ครับแล้วเราก็
ก็ไม่กินเนื้อคนกันเลยล่ะแต่คุณผู้ชมเปลี่ยนคำเอาเองละกันว่ารุนแรงขนาดไหนนะคะ
ส่วนอีกเรื่องที่ฮือฮาและจะว่าไปก็โดนอีกแล้วค่ะเห็นจะเป็นภาพในงานบอลของวิกน้อยศรีนี่แหละ
ที่ปั้นจันนอนกับพื้นสนาม

ไม่ใช่สนามย่าหรือรองเท้าสตัสนะคะ

ว่าอะไรเขาบอกว่าเหมือนพกอะไรมาด้วย
เป็นการส่วนตัวเดี๋ยวไปฟังปั้นจันหน่อยค่ะ
ว่าพกอะไรมาเยอะแยะตัวเอง

คือแต่ก่อนอาจจะแบบหงุดหงิดกับเรื่องพวกนี้

เล่นเหนื่อยก็แค่นอนแผ่ราก็แค่นั้นเองนะจ๊ะ

นี่เราก็ไม่ได้แบบว่าโฟกัสตรงจุดนั้นเลยนะ

เขียวเออนะคะมาเต็มเชียร์เออ

ก็ได้เรียกเสียงฮือฮากันไปแฟนก็ จับจ้องกันใหญ่เลยนะคะใช่ค่ะ